เขาก็เตรียมความพร้อมเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจ

ทีนี้ทางโรงเจเขาขอความร่วมมือมานะ
ว่าให้ประชาชนที่จะกินเจมากินเจที่โรงเจได้
แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมอย่าเอาใส่ถุงฮิ้วกลับบ้านเลย
เพราะว่าตอนนี้ต้นทุนอาหารเจมันก็สูงมันก็เพิ่มขึ้น
เราไปเจอกับนางสาวเบนจพรคงรุ่งโชคเจ้าอาวาสโรงเจ
ฮกเซียงตึงที่อยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ

ตกแต่งสถานที่ประดับโคมไฟแล้วก็ติดป้าย
ชวนให้ประชาชนเข้าร่วมถือศีลกินเจปีนี้

มาร่วมกิจกรรมมาร่วมกินเจฟรีได้
ตักแต่พอเพียงอย่าทานเหลือ
แล้วก็ไม่ให้นำข้าวสวยข้าวต้มหิ้วกลับบ้าน
แต่ยังสามารถนำอาหารที่ทางโรงเจปรุงกลับบ้านได้ตามเดิม
เพราะว่าภัยแรงน้ำท่วมที่มันเกิดขึ้นในปีนี้
ทำให้ต้นทุนการทำอาหารสูงขึ้นวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ
ทางมูลนิธิสุรินสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เขาก็มีการเริ่มจัดกิจกรรมเหมือนกัน
วันกินล้างท้องเพื่อต้อนรับเทศกาลกินเจเป็นวันแรกนะคะ
ก็มีอาหารแบบบุฟเฟ่ให้รับประทานฟรี
ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจัดไปจนถึงเจ็ดตุลาคมค่ะ
นอกจากนี้หน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชนมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ลงพื้นที่ตั้งจุดบริการเพื่อตรวจโรคทั่วไป
วัดสายตาพร้อมมอบแว่นสายตารวมถึงมีการตัดผมฟรี
ให้กับประชาชนอีกด้วยนะคะก็เป็นกุศลทานนะคะ
ค่ะพาไปดูที่ภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
ลงใต้ที่นี่เขาก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
สารเจ้าทุกแห่งก็ได้เริ่มเตรียมความพร้อม
ประเพณีถือศีลกินผักเป็นเวลาเก้าวัน
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายนจนถึง เจ็ด ตุลาคมค่ะ
ประดับทงสีเหลืองเรียงราย
โดยทงสีเหลืองก็จะมีอักษรจีนสีแดง
แล้วก็ตกแต่งสถานที่โคมไฟกลางเต็นต์
รองรับชาวภูเก็ตรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ช่วงเย็นวันนี้เนี่ยทุกสารเจ้า
จะประกอบพิธียกเสาโกเต้ง
เพื่ออัญเชิญตะเกียงเก้าดวงและเทวดาทั้งเก้าองค์
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักของปีนี้ค่ะ
เจก็คือใจนะคะทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ
ตั้งมั่นในสิ่งที่ดีก็ขอให้ทุกท่าน
ที่ตั้งใจบรรลุผลในสิ่งที่ต้องการแล้วกันนะคะ